ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชค่ะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
ลูกชายทำร้ายร่างกายพ่อพ่อแท้ค่ะ
เตะทั้งต่อยจนพ่อซี่โครงหักบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สาเหตุคงเดาไม่ยากว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

แท้แบบนี้ได้ลงคอได้ยังไงคะคุณพ่ออายุหกสิบแปดแล้วด้วยนะคะ
พี่อุ๋ยผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสี่อะ
คนที่เป็นลูกชายแล้วก็ทำร้ายพ่อค่ะ กล้องวงจรปิดหน้าบ้านที่อำเภอท่าศาลาครับ
นครศรีธรรมราชนายสุพัชชัยหรือในเออายุสามสิบสี่
คือคนที่ก่อเหตุคุณผู้ชมคงเดาได้ใช่ไหมคะสาเหตุคืออะไร
ครับเมายาไงคะเมายาอีกแล้วเมายาบ้าและคลุ้มคลั่งเนี่ยค่ะ
เมายาบ้าแล้วมาขอรถจักรยานยนต์จากพ่อพ่อคือนายสมโชคอายุหกสิบแปด
แต่พ่อเห็นลูกเมายาเห็นลูกคลุมคลั่งก็ไม่ให้ค่ะ
เถียงกันอยู่หน้าบ้านแล้วพ่อดึงกุญแจรถจักรยานยนต์ออกไป
ลูกชายไม่พอใจแล้วก่อเหตุแบบที่คุณผู้ชมเห็น
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสาย สิบหก สิงหาคมนะคะ
หลังเกิดเหตุญาติก็นำตัวคุณพ่อค่ะนายสมโชคไปส่งโรงพยาบาลท่าสารา
สะบักสบอมค่ะซี่โครงหักรักษาตัวอยู่สิบกว่าวันถึงจะกลับบ้านได้อะค่ะ
ล่าสุดพ่อก็นำหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ไปแจ้งความนะคะ
โอ้โหแต่นี่นี่ลูกชายกับพ่อแท้
ทนไม่ไหวคือพ่อแจ้งความให้ตำรวจมาจับลูกชายแท้ๆของตัวเอง
ก็ดูก่อเหตุสิคะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ท่าศาลา
ทีนี้ค่ะลูกชายนายสุพัชชัยหรือในเอวัยสามสิบสี่คนนี้
ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะคะ
คือตำรวจสพท่าสาราไปจับนายสุพัชชัยหรือนายเอได้ที่บ้าน
แล้วเขาก็รับสารภาพว่าซ้อมพ่อจริงบอกโมโหพ่อก็ขอรถจักรยานยนต์ขอดีๆทำไมพ่อไม่ให้
เนี่ยค่ะ แต่ตัวเองเมายาด้วยค่ะพี่อุ๋ยเมายาคลุมคลั่งพ่อก็ไม่ให้ไงคะ จะเอาจักรยานยนต์
สุดท้ายก็ถูกจับไปดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ